เมาไม่ขับใช่ไหมครับผมว่าไม่พอ
ง่วงเพลียก็ไม่ควรจะขับด้วยเพราะว่าอย่างคุณลุงท่านนี้อายุหกสิบห้าปี
ท่านประสบอุบัติเหตุนะครับรถพุ่งชนราวสะพานเป็นยังไงฮะ
นี่ครับ หงายท้องล้อชี้ฟ้าเป็นแบบนี้นี่เองเป็นแบบภาพ หงายท้อง
อุบัติเหตุครั้งนี้นะครับเกิดขึ้นที่ถนนราชพฤกษ์ขาออกช่องทางคู่ขนาน
ใกล้กับ บี ที เอส บางว่าเขตภาษีเจริญกรุงเทพมหานครนะฮะ
คือไปเฉียวชนเหล็กกั้นทางขึ้นสะพานครับแล้วก็พลิกล้อชี้ฟ้านะครับ
อยู่ในช่องทางเดินรถที่สองผู้บาดเจ็บเป็นคนขับรถนั่นแหละครับนะครับ
ติดอยู่ข้างในหนึ่งรายทราบชื่อคือนายชัชวานหุ่นทวีชัยอายุหกสิบห้าปี
มีบาดแผลถลอกที่ศีรษะแล้วก็แขนซ้ายเบื้องต้นนะครับ
ก็นำตัวท่านส่งโรงพยาบาลบางไผ่ คุณลุงชัชวาลก็รู้สึกตัวดี
ตอบคำถามได้ก็เล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ขับรถออกจากบ้านพักในซอยเพชรเกษมยี่สิบแปดนะครับ
มุ่งหน้าไปทำธุระที่ย่านวงเวียนพระรามห้า
แต่ด้วยความที่เมื่อคืนนี้ท่านบอกท่านนอนน้อยนะ ฮะนอนไม่ค่อยหลับพักผ่อนน้อยนะครับ ค่ะ
พอขับรถมาถึงจุดนี้วูบครับวูบหลับในวูบเดียว
เสยเอาราวสะพานทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ท่านได้รับบาดเจ็บ
พนักงานสอบสวนก็ประสานรถยกนะครับมาเคลื่อนรถย้าย เอ่อ เคลื่อนย้ายรถของท่านออกไป
นะครับแล้วก็คือเปิดเส้นทางการจราจรไม่งั้นเดี๋ยวรถติดนะฮะ
ก็ส่วนเรื่องของผู้บาดเจ็บเดี๋ยวก็ติดตามบริษัทประกันภัยมาดูแลต่อไปครับ
อุบัติเหตุก็มาจากอย่างนี้ค่ะวูบเดียวจริงนะ
นั้นก็ต้องมีความพร้อมด้วยนะคะในส่วนของคนขับค่ะ